ขยับมาที่หน้าจอทีวีข่าวนี้ของทุกท่านจริงครับ
บุกมาที่กระทรวงพลังงานมายื่นข้อเสนอบอกว่ารัฐบาลต้องช่วยแก้ปัญหาครับ

แต่ตอนนี้รัฐบาลบอกโอเคโอเคคือยี่สิบห้าหรือเปล่า
โอเคคือสามสิบ นี่คือการงัดกันฮะ อืม
เมื่อวานนี้มาอย่างเป็นทางการจากสี่เส้นทาง
สายเหนือสายตะวันออกสายใต้สายตะวันตก
มากันที่หน้ากระทรวงพลังงาน

ข้อหนึ่งตรึงราคาดีเซลไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร
ข้อสองลดภาษีสรรพสามิตลงห้าบาท
ข้อสามเลิกเลยยกเลิกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันสักหนึ่งปีได้ไหม

แล้วมีการผูกโบผูกลิฟตบิ้นขึ้นโป้งขึ้นป้าย

อลังการขนาดไหนคนมาในอลังการแต่คนอยู่

รัฐมนตรีก็ไม่อยู่ทางประหลัดท่านก็ไม่อยู่

ท่านรองประหลัดกระทรวงพลังงานก็เลยลงมารับหนังสือไปฮะ
ส่วนคนที่นำมาคือคุณอภิชาติไพรรุ่งเรือง
ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ท่านบอกยื่นแล้วนะรอดูท่าทีจากรัฐบาลนี้
หากยังนิ่งเฉยไม่ได้ขู่หากยังนิ่งเฉยหนึ่งธันวา

โกรธเขาค่าขนส่งทุกวันนี้มันควรจะขึ้นแล้ว
แต่ช่วยกันแบกไว้แต่หากหนึ่งธันวายังไม่ขึ้น
จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่าใช้จ่ายที่เป็นจริง
ดังนั้นหากขึ้นค่าขนส่งมันจะเป็นละลอกคลื่นซึนามิ
คลื่นซึนามิคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันจะเพิ่มตามมา
และสุดท้ายคนที่อยู่ปลายคลื่นเราเหรอ ผู้บริโภคผู้บริโภค
เราตาดำนี่แหละค่ะอยู่ปลายคลื่นประชาชนจะได้รับผลกระทบครั้งนี้
ดังนั้นวัดใจรัฐบาลเดี๋ยวฟังจากคุณอภิชาติ เรื่องภาษีสรรพสามิต ไปแตะตัวไหนก็ได้ที่จะเอามาลดลงมามันมันก็จะได้ยี่สิบห้าบาทแต่ถ้ารัฐบาลบอกเอ้ยมันไม่ได้รัฐบาลไม่มีรายได้เข้าเอาท่านก็จะลดได้เท่าไหร่ท่านก็เปิดโต๊ะเจรจา เราก็เปิดโอกาสให้
คุยอยู่แล้ว คือประเด็นที่คุณอภิชาติพูดเนี่ย นายกไม่แม้แต่จะเปิดโต๊ะเจรจา
ไม่คุยเหรอ ไม่คุยเลยที่เขาบอกว่าขอยี่สิบห้าบาท
ไม่ใช่ว่าต้อง ยี่สิบห้า บาท คุยกันหาจุดกึ่งกลางหาจุดลงตัว
บาทได้ไหม ยี่สิบแปด บาทได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
นี่คือปิดปิดประตูเขาเลยอะ ยังไม่ยังติดคอรมอ
ไม่นายกพูดชัดแล้วว่าไม่ได้ได้แค่สามสิบนี่แหละ
กระทรวงพลังงานโอเค โอเคคือ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะโอเคคือสามสิบบาทต่อลิตรตรึงให้แบบนี้ได้
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของการตรึงราคา
เป็นแบบนี้ทุกสมัยตึงแบบนี้

จะเข้าใจว่าเราเหมือนได้รับอนิสงส์จากการขนส่งด้วย
เพราะราคารถรถใหญ่ของเราเนี่ยมันจะไม่ขึ้น
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูโครงสร้างเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ย
ภาษีสรรพสามิตเนี่ยรัฐบาลอื่นเขาไม่ได้เก็บเยอะขนาดนี้นะ
บาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ตอนนี้เก็บเยอะมาก
มันมีป้ายที่ผมเห็นที่ผ่านหน้าสถานีเราไปเนี่ย
ทำไมรัฐบาลอื่นทำได้ทำไมรัฐบาลนี้ทำไม่ได้
ทีนี้มันจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่แบบนี้นะคะแปลว่าอะไร
ภาษีสรรพสามิตรเยอะแบบนี้คุณกลัวว่าคุณจะไม่มีรายได้เข้ารัฐ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นค่าขนส่งจริงแปลว่าอะไร
แปลว่าราคาสินค้าเพิ่มขึ้นราคาสินค้าเพิ่มขึ้น
ประชาชนอาจจะซื้อของน้อยลงไปกระทบกับแวดอีก
ภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งก็เป็นรายได้หลักของรัฐเลย

เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะอยู่เฉยแล้วบอกอ้าวให้ได้สามสิบไม่ได้แล้ว
มีการอนุมัติและอนุมัติคือกู้ยืมเงิน
จากสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สองหมื่น ล้าน
เพื่อเอามาตรึงราคาน้ำมันแต่ไม่ใช่ยี่สิบห้า
ตรึงราคาน้ำมันไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตร

กู้เพิ่มอีก สองหมื่น ล้านบาทใช่ไหมคะ
พยุงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละสามสิบบาท
แล้วมีข่าวแววว่าจะมีการแก้กฎหมายด้วย
คือเรื่องของการกู้เนี่ยมันมีเพดานอยู่วินัยทางการเงินการคลัง
อย่างพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้ได้สูงสุดคือ สองหมื่น ล้านบาท แล้วจะมีการแก้กฎหมายนะคะคุณผู้ชมให้กู้เพิ่มอีก
กเป็น สี่หมื่น ล้านบาทไอ้ สองหมื่น ล้านบาทเนี่ยสามารถรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันได้แค่ประมาณ สี่ เดือน นั่นแปลว่าอะไรคะ ถ้าในตลาดโลกราคาน้ำมันเพิ่มอีก
จะกู้เพิ่มอีกแล้วคำถามต่อคือ
จะกู้แบบนี้เรื่อยใช่หรือไม่

ที่ขอมา ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรนั้นไม่ได้
ไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะอะไร

แล้วใช้เงิน๓๐๐๐ล้านบาทต่อเดือน
ในการเข้าไปพยุงราคาน้ำมันดีเซล

สามสิบ บาทนายกบอกว่าแค่นี้ก็แย่อยู่แล้วอะ

ดอกจันทร์ไว้เลยนะคะไฮไลท์ไว้เลยนะคะ
ขนส่งผู้ประกอบการรู้ไว้เลยนะคะ
นายกยืนยันว่าไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของสมาคมรถบรรทุกได้
อย่ากดดันรัฐบาลกันนักเลย

ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะนาย
ลุงตู่บอกว่าคือถ้าเกิดว่าปัญหาเบื้องต้นเนี่ย
ฝั่งขนส่งฝั่งผู้ประกอบการขู่ว่าจะหยุดใช่ไหม
ขอว่าจะหยุดแปลว่าไม่มีใครที่จะมาขนส่งสินค้าไม่เป็นไร
ไปคุยกับกระทรวงคมนาคมแล้วนายกบอกแบบนี้
เตรียมที่จะใช้รถไฟรถบขศในการจัดส่งสินค้า
ถ้ารถไฟรถบขสไม่เพียงพอเดี๋ยวจะใช้รถทหาร
เข้ามาช่วยสนับสนุนในการขนส่งสินค้าค่ะ โอ้ ก็เป็นสมาคมรถบรรทุกนะ ประเทศไทยมีอยู่หลายสมาคมด้วยกัน
คนเป็นจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนนะ ก็ต้องดูแลทุกทุกคนรัฐบาลก็ต้องจำเป็นต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็อย่าใช้ขออย่าใช้ แรงกดดันมาเลยนะเห็นใจประเทศชาติกันบ้างในเวลานี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ให้มีการ ให้กระทรวงคมนาคมไปจัดการขนส่งทางรถไฟ
จัดรถบขศในการขนส่งสินค้าเพิ่มเติม
ถ้ามีความจำเป็นก็รถทหารก็จะพร้อมจะสนับสนุนให้ด้วย

ซึ่งเป็นประธานสาพันธ์ขนส่งทางบกเนี่ยท่านบอกว่าเฮ้ยกับการที่รถบรรทุกออกมาเรียกร้องแบบนี้
นี่คือไม่เห็นใจประเทศชาติเหรอแล้วทีนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศโดยที่ไม่มี
วิสัยทัศน์แบบนี้นี่คือการเห็นใจ
ประเทศชาติหรือเปล่า ฟาดกลับเลยค่ะเขาบอกว่าไม่รู้แหละ ฟาดกลับเลยเหรอฮะ
ถ้าไม่เปิดโต๊ะเจรจาภายในหนึ่งธันวาคมนี้
จำเป็นต้องใช้โมเดลการประท้วงแบบเยอรมนีก็คือ
เติมน้ำมันแค่ยี่สิบลิตรพอไหมล่ะรถบรรทุกขนาดนี้ไม่พอ

แล้วถ้าเกิดว่าไฟแนนซ์จะยึดยึดเลยหรือใครจะมาเอาเอาเลยนะคะ
ขู่แบบนี้ขู่แบบนี้ ประเทศจะพังเลยนะคะ ประเทศพังเลย
ถือว่าเป็นภาคส่วนเซ็กเตอร์ที่สำคัญของประเทศนะคะ

ก็ท่านประธานสาพันธ์ท่านให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งบอกว่า
พวกเราพยายามทำตัวเป็นเด็กดีแล้วนะ คือก็ช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามมาตลอด ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้ช่วยพวกเขาบ้างได้ไหม อืม ใช่ที่ผ่านมาแบกรับเองไง เรื่องหาค่าขนส่งเนี่ย